เพราะว่าลูกสาวมาร้องขอความเป็นธรรม
อยากให้คนที่รู้เรื่องกฎหมาย
อยากให้ใครก็ได้มาช่วยเหลือแม่ของเธอที
เพราะว่าแม่ของเธอถูกคนในตำบลเดียวกันชวนไป
ไปเปิดบัญชีไปเปิดซิมมือถือ
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยตำรวจมาที่บ้าน
มาจับตัวแม่ไปบอกว่าแม่ถูกจับคดีช่อโกง

ลูกสาวก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะนางสาวอุมาพรเรืองรำ
ผู้เป็นลูกสาวก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย

ตามหมายจับคดีช่อกงที่จังหวัดยะโสธร
ตอนนั้นทุกคนในบ้านคืองงมากค่ะ
เพราะว่าแม่ทำงานรับจ้างทั่วไป
แล้วมันนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น

เมื่อช่วงต้นปีเดือนเมษายนนะคะ
มีคนในตำบลเดียวกันชื่อว่านางฝน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาหาแม่ถึงบ้านเลย
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีโครงการนะ

แล้วก็จะสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับแม่ด้วย
แต่ว่าแม่จะต้องไปเปิดบัญชีธนาคารก่อนนะ
พอนางฝนพูดแบบนี้แม่ก็เชื่อค่ะ

แม่ไปเปิดซิมมือถือที่ตัวอำเภอ
หลังจากนั้นเนี่ยนะนางฝนก็พาแม่ไปเปิดไง
พอเปิดเสร็จปั๊บนางฝนก็มาส่งแม่ถึงที่บ้าน
แล้วก็ไม่ได้ให้เอกสารกับแม่ไว้

ก็ไม่ได้มีสมุดบัญชีให้กับแม่ไว้
ตอนนั้นทุกคนในบ้านก็เฉยไม่ได้คิดอะไร
จนกระทั่งมีตำรวจมาจับตัวแม่ไป

ว่าแม่เธอไม่รู้เรื่องอะไรจริง

พวกหนูก็ตามไปที่โรงพักแล้ว
หนูก็พากันบอกเขาว่าแกไม่ได้ผิด
ทำไมไม่มีใครช่วยเหลือว่า
แกไม่ได้ทำจริง
แกโดนเขาหลอกหนูก็บอกเขาอย่างนี้ว่า
แล้วใครจะช่วยแม่ได้เขาก็บอก
เป็นไปตามกระบวนการแล้วเขาก็ไม่ฟัง
เขาก็พาแม่ไปเลยค่ะ ไปที่ยโส

ให้มาหาแม่นะมาเอาแม่กลับบ้าน

หนูก็เลยบอกแม่ว่าวันจันทร์แล้วก็
จนถึงวันนี้ค่ะก็ยังไม่ได้เห็นแม่อีกเลยค่ะ
นี่ค่ะลูกสาวก็ให้สัมภาษณ์ไป
ก็จะร้องไห้นะคะแล้วก็บอกด้วยบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ

เพราะว่าไม่มีตังค์ที่จะเดินทางไปเยี่ยมค่ะ
แล้วนอกจากคดีที่ยะโสธรที่แม่โดนแล้วเนี่ยนะ
แม่เนี่ยยังมีหมายจับข้อหาเดียวกันเลยค่ะ

แต่อีกพื้นที่หนึ่งก็คือที่ระยองด้วย
แล้วตอนนี้ครอบครัวบอกว่าอยากจะช่วยแม่เหลือเกิน
แต่เอาจริงนะลูกสาวบอกว่าไม่มีปัญญา

เพราะว่าแม้แต่ที่อยู่ก็ยังไม่รู้ยังไม่มีเลย
ไปขอคำปรึกษาขอคำแนะนำกับตำรวจ

คดีนี้ถ้าจะจบได้เนี่ยจะต้องให้เจ้าทุกข์เขามาถอนแจ้งความ
ทีนี้ค่ะทางลูกสาวก็เลยบอกว่า
อยากที่จะให้นักกฎหมายใจบุญมาช่วยเหลือเรื่องของคดีความหน่อย
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยเจ้าทุกข์อยากให้เจ้าทุกข์ถอนแจ้งความ
ส่วนเรื่องความเสียหายทางครอบครัวบอกว่า
จะหาเงินมาผ่อนชำระให้ต่อไปนะคะ